ถ้าว่าเพื่อ
มาแล้วครับก่อนที่อยู่หน้าประตูครับ
คนของเราอยู่ตรงหน้าประตูครับครับ
เข้ามาช่วย
ก
งานทำให้นายให้ดีที่สุดรู้ป่ะ ไม่เหลือแล้วไม่เหลือใจแล้ว ไม่มีแล้ว อืม
อืม เพราะรู้สึกเสียใจมากที่ขาดเสาหลักของจังหวัดสมุทรปราการ
ไปท่านเป็นคนดี ท่านสร้างอะไรไว้เยอะแยะเลยในจังหวัดสมุทรปราการหาคนอย่าง
ว่าท่านยังไม่ได้จากไปไหนยังอยู่กับพวกเราอยู่
รู้สึกเสียใจมาก
โอกาสดีๆที่ท่านทำไว้ให้พวกเราเยอะแยะไปหมดเลย
มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นทำให้สมุทรปราการก้าวหน้าขึ้นมาเยอะแยะเลย
ตั้งแต่อยู่มาจนถึงอายุ
หกสิบเนี่ย มีเรื่องในใจพูดแค่นี้นะ ทำใจไม่ได้ แต่อาก็ไม่นึกใช่ไหมว่าเมื่อวานที่กินข้าวกันจะเป็น กับข้าวขนม
ครั้งเป็นห่วง เร็วไปไหม โห

คุยกันปกติครับ อะไร ไม่มีเลยไม่ ไม่มี อาการ
มีเลย แล้วเรื่องนี้แย่ว่า กล้ามบึบเลยนะกล้ามกล้ามเล่นกล้าม
วันพรุ่งนี้วันอะไร เอ้ยพรุ่งนี้วันอะไร พรุ่งนี้วันเสาร์ครับ
เสาร์ วันที่หนึ่งอะ พวกนี้ก็อบรมบัญชี แล้วก็ ค่ะ แล้วก็ อบรมบัญชี
แล้วก็ลุงป้อม ลุงป้อมเรียกพบเรียกพบทีมทีมทีม เดี๋ยวขอ ของเรานะคะที่มีหัวใจรักคุณเอ๋นะคะขอบพระคุณทุกท่านจริงๆค่ะ ใจเดียวกันที่จะรักคุณเอ๋นะคะ

ผมต้องตามก่อนแล้วงั้นนะ ตรงมาครับ เดี๋ยว ลงครับข้างหน้านั่งลงครับ เดี๋ยว ที่ออกมาจากบุรีรัมย์เป็นคันนี้นะครับมูลนิธิสว่างจรรยาสถานนะครับ นี่ครับ
คนก็พนมมือไหว้แล้วก็
เป็นบรรยากาศเป็นความโศกเศร้าของทางกลุ่มคนด้านก้าวหน้าที่คนร้องไห้ เศร้าเนี่ยนะคะทุกคน หมดแล้ว